การกินอาหารก็ลุยไปถ่ายรูปก็ถ่ายไป
เพลินอีกแบบหนึ่งครับ

งานนี้น้องหมาอย่างเราต้องมีความกระตันยู
ไปหาผ้าห่มมาคุมคุณพ่อจะดีกว่า

โอ้ยถึงสักทีแล้ว
โอ้ยผมรักพ่อนะพ่อนะ
นี่คือวิธีการอ่านหนังสือแบบใหม่
เอาเอาอ่านอ่านอ่านท่องจำไปเรื่อยๆ

ครับครับพ่อครับเอ่อพ่อครับพ่อ

พ่อครับ ถ้าผมอ่านไม่ได้ผมจะเป็นอะไรไหมครับพ่อ

คุณผู้ชมครับดูได้นะครับแต่อย่าลอกเลียนแบบนะครับ

ทำอะไรนั่นพ่อปูและแม่ปูตาวิเศษเห็นนะ
ก็มันได้บรรยากาศนี่ครับ
ปูเพศผู้ใช้ขาเดินคู่ สองถึงสี่

อีกไม่นานก็จะมีลูกออกมานับสามร้อยตัว
นี่แหละครับคือการผสมพันธุ์ของปู
เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนี่แหละครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าปูผสมพันธุ์กันนะครับ

คุณผู้ชมครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐหมดเวลาแล้วครับ

สวัสดีครับ